ใครที่มีบ้านให้เช่ามีห้องให้เช่า

แล้วก็อาจจะต้องกลับไปดูหน่อยนะ

แล้วไม่เคยไปดูไม่เคยไปแลมันบางทีมันเละอะ ก็มีเกิดขึ้นหลายรายหลายที่ ใช่เนี่ยมีอีกแล้วค่ะเดี๋ยวฉันพาไปดูเป็นกร
ของบ้านก่อนนะคะเป็นทาวน์ฮาวส์แถวแถวบางบัวทองนะคะคือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาอยู่ระยองแล้วเขา
ก็ให้เช่าบ้านหลังเนี้ย แต่พอไปตรวจสอบดูโอ้โห มันเละแบบนี้ค่ะ อืม
เราก็เลยส่งคุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ

ก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อยว่าโอ้มันเป็นขนาดนี้เลยหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ก็เข้าไปดูของมันเกลื่อนบ้านจริงคุณผู้ชม
คือแทบไม่มีทางเดินนะคะกลิ่นก็เหม็นมาก
มีของใช้เครื่องมืออะไหล่ยนต์อุปกรณ์ช่างขวดน้ำอัดลม
แล้วก็มีเหมือนกับแบบตุ๊กตาสะสมหน้าตาแปลก
มีขยะเอามาประดิษฐ์เป็นสิ่งประดิษฐ์เยอะเลยอะ

แล้วก็มีกรงสัตว์เลี้ยงด้วย แล้วกลิ่นมันไงคุณภาคภูมิ อ่า
กลิ่นสาบกลิ่นอะไรอะเต็มเลยอะเนี่ยค่ะ
หนูแมลงสาปก็เพียบนะคะเนี่ย
สภาพบ้านแบบนี้เนี่ยเจ้าของบ้านบอกเลยว่าเครียดหนักมาก
เนี่ยค่ะวันแรกที่เห็นบ้านคือแทบจะล้มทั้งยืน
ไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือหน่อย
ฟังเสียงเจ้าของบ้านดูนะคะคุณนุสราค่ะ
อึ้งค่ะไม่รู้จะบรรยายว่ายังไงค่ะ
กลับออกมานี่กลิ่นมันขึ้นนะคะแล้วก็มึนหัวมากเลยค่ะ
น้องนั่งให้กลิ่นออกระบายออกจากตัวค่ะ
มันนั่งไปในรถไกลไงคะเราต้องกลับต่างจังหวัด
เนี่ยค่ะอย่างที่เห็นจนรู้สึกอัดอั้นมากเลยว่า
เพราะว่าเราไปเดี๋ยวนะเราเข้าไปดูบ้าน
แล้วเราก็ไปหาตำรวจที่สน.
เพื่อมาให้มาเป็นพยานนิดนึงว่าเราเข้าบ้านนะอะไรอย่างนี้
มาดูให้หน่อยแล้วว่าสิ่งที่เราเห็นมันคือขยะ

ตำรวจบอกว่าไปไม่ได้ถ้าคุณเคลื่อนย้ายทรัพย์แล้ว
เดี๋ยวตำรวจจะมีข้อหาสมรู้ร่วมคิด

แต่เครื่องมือเขาห้ามเอาออกไปนะคะ
เอาออกไปจะฟ้อง
พี่ติดค่ะว่าอะไรคือเครื่องมืออะไรคือขยะ
ถ้ามันเป็นขยะในสายตาพี่แต่มันคือเครื่องมือในสายตาเขา
ใครจะฟันทงให้พี่คะ
ใครช่วยมาฟันทงให้หน่อยได้ไหมคะ
เขาเขาไม่มาฟันทงกับตัวเขาอะ

คุณมาชี้คุณเอาไปเลยของของคุณ

ทำไม ก็เลยเป็นกรณีที่พี่ยังไม่ไม่อยากจะเคลื่อนย้าย

ถ้าไปถามทนายอะไรทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน

เนี่ยค่ะเป็นปัญหาหนักอกของเจ้าของบ้าน
คือคนเช่าเขาบอกว่าย้ายออกก็ได้
แต่ห้ามไปเอาของของเขาออกนะ
โดยเฉพาะสิ่งที่เป็นอุปกรณ์ของเขาห้ามเอาออก

อะไรที่เป็นอุปกรณ์อย่าไปรื้อของเขา

เขาจะแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของบ้านนะ
อันนั้นคือมุมของคนที่มาเช่านะ

หวังให้ตำรวจมาเป็นพยาน
หรือว่ามาเป็นคนที่จะชี้ถูกชี้ผิดได้ว่า
อะไรที่เราจะจัดการในบ้านของเราได้บ้าง

เพราะเดี๋ยวผมจะโดนข้อกล่าวหาไปด้วยว่า

ใช่เอาแล้วตกลงใครจะเป็นที่พึ่งให้กับชาวบ้านอะ

เขาเป็นคนมาเช่าบ้านเราอย่างนี้ก็ไม่ได้

ถ้าเราแบบไม่ได้เอาไปทิ้งอะไรอย่างนี้

เราไม่รู้ว่าเขาทำสัญญาเช่ากันกี่เดือนอะไรยังไง

คนเช่าชื่อว่านายกรกริจกลิ่นประดิษฐ์

ก็ไม่คิดว่าเขาจะอยู่แบบนี้ค่ะ
ก่อนหน้านี้คุณนุสราเจ้าของบ้าน

ก็คือภรรยาของนายกรกริจ
ภรรยาบอกว่าจะย้ายออก

ก็ไปเก็บที่สามีแทน

เจ้าของบ้านก็เลยติดต่อไปที่ผู้เช่าอีกครั้งหนึ่งนายกรกฤษเนี่ยนะคะก็จะเก็บค่าเช่า นายกรกฤษบอกว่า ก็ไม่พร้อมจ่ายอะ

คดีหมินประมาทอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี

ถ้าไม่จ่ายเงินก็ขอยกเลิกสัญญาเช่านะ

เดี๋ยวจะส่งสัญญาเป็นเอกสารไปให้ว่า

วันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะเข้ามาบ้านไง
เมื่อวันจันทร์ก็มาเจอสภาพบ้านแบบนี้

สนบางบัวทองว่ามาดูหน่อยมาเป็นพยานให้หน่อย
ตำรวจก็บอกว่าอย่าไปเคลื่อนย้ายเข้าของเขานะ
เดี๋ยวจะถูกแจ้งข้อหาเคลื่อนย้ายทรัพย์สินนะ

ต้องไปฟ้องร้องให้เป็นคดีแพ่ง

สนิทกันเลยกับนายกรกริจคนเช่าเนี่ย

ก็เขาก็โทรให้เขาก็บอกว่า

เอาย้ายเลย ยอมย้ายออกแล้ว
ในกรกิจนะก็ยอมคุยกับเพื่อนบ้านคนนี้

แต่ว่าเครื่องมือห้ามเอาออกนะ

มันแยกไม่ออกหรอกอันไหนเครื่องมืออันไหนขยะ

คุณก็บอกอ้าวผมย้ายออกแล้วผมไม่อยู่แล้ว

ห้ามเอาออกนะ ห้ามเอาอุปกรณ์ผมออกนะ

มันใช่ภาระของเจ้าของบ้านเหรอคะอย่างเงี้ย อืม หมายเรา ไม่ต้องทำอะคุณต้องฟังเรา ด้วยเหตุผลที่ เราเอา เราไม่ได้เอาสื่อมาค่ะ แต่เราอ่าขอความเห็นใจแล้วมีคนเห็นใจเรา อันนั้นสิทธิ์ของพี่เลยพี่อันนั้นสิทธิ์ของพี่ผมไม่รู้เออ ใช่

เลยพี่จะป้องกันตัวเอง save ตัวเองมันเป็นสิทธิ์ของพี่เลยเออแต่ที่ผม

พรุ่งนี้ก็จะมาย้ายแล้วนี่หว่าทำไมวันนี้เขาเอาคน
เอ้ยแล้วผมก็งงเหมือนกันค่ะว่าคุณบอกว่าจะฟ้องคุณไม่ได้พูด ผมไม่ได้บอกเลยพี่
ว่าจะจะ ฟ้องโอ้ จุดธูปอะไรนี่ผมช่วยพี่แล้วพี่ยังมาทำอย่างนี้อีกอะโอ้ย คุณบอกไม่ได้พูดอะจุดธูปตรง นี้เลยอะ ไม่คุณพูดเราได้ยินกับหูเรากังวลมากเลยค่ะ พี่ผม ที่บอกว่าจะฟ้องหมายความว่าพี่บอกว่าพี่เป็นคนพูดเองว่าไอ้จอนมันเล่นแง่กฎหมายว่าถ้าเกิดย้ายไปฟ้องฉันจะฟ้องผมหมายถึงตรงนั้นพี่ เอาก็ เขาจะฟ้อง

คือตัวเจ้าของบ้านเขาได้ยินว่าคนเช่าเนี่ย
บอกว่าถ้าเคลื่อนย้ายทรัพย์สินของคนเช่าออกจากบ้านเนี่ยนะจะฟ้อง
แต่เพื่อนบ้านที่อาสาคุยให้เขาบอกว่า

คุณไปฟังมาจากไหนคนเช่าไม่ได้บอกว่าจะฟ้องเจ้าของบ้าน
ก็เลยงงไม่รู้ว่าตกลงจะยังไงนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็พยายามจะติดต่อไปที่คนเช่าอะนะคะ
ก็ยังติดต่อไม่ได้นะคะก็ประสานไปที่ตำรวจท้องที่นะคะ

อาจจะมีการตรวจสอบประวัติด้านคดีความของคนเช่า
นายกรกริจกลิ่นประดิษฐ์ว่ามีประวัติอะไรยังไงบ้าง
แล้วเดี๋ยวก็จะตามตัวมาก็ต้องว่ากันไปด้วยคดีแพ่ง

มีคนอื่นเขาอยากมาเช่าบ้านหลังนี้

เพราะของมันค้างอยู่อย่างนี้แล้วคุณบอกห้ามเคลื่อนย้าย
แล้วเจ้าของบ้านเขาก็นับเป็นวันนับเป็นเดือน